คุณผู้ชมมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมาในท้องที่สพนสูงกันหน่อย
เป็นรถกระบะพุ่งชนเข้ากับต้นไม้ข้างทาง
แล้วก็เหตุการณ์นี้ทำให้คุณยายวัยเก้าสิบเอ็ดปีคอหักเสียชีวิตคาที่
รวมถึงมีคนได้รับบาดเจ็บสามรายด้วยกัน
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาในท้องที่ตำรวจสพนสูง
หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เหตุการณ์รถกระบะพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนมิตรภาพซึ่งอยู่ตรงข้ามกับปั๊มแก๊สแห่งหนึ่ง
ฝั่งขาออกจากตัวจังหวัดนครราชศรีมาระหว่างหลักกิโลเมตรที่
ในพื้นที่ตำบลบิงอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งตำรวจเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมกับฮุกสามหนึ่งค่ะ
โดยที่จุดเกิดเหตุไปพบรถกระบะยี่ห้อ
จังหวัดนครราชศรีมาสภาพแบบนี้ค่ะพังยับเลยนะคะ
รถอัดติด อัดติดอยู่กับต้นไม้ขนาดใหญ่และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ภายในซากรถคันดังกล่าว
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางสามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาได้
ผู้เสียชีวิตหนึ่งศพทราบชื่อต่อมาก็คือนางใบห่างกลางอายุเก้าสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลทานประสาทอำเภอโนนสูง
สภาพของคุณยายเนี่ยคือโทษนะคะคอหักเสียชีวิตค่ะที่
จากการสอบสวนของตำรวจทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะคันที่ไปประสบอุบัติเหตุเนี่ย
เดินทางไปทำธุระที่จังหวัดลบบุรี
ระหว่างที่ รถ กำลังมุ่งหน้าจะกลับบ้านที่ตำบลทานทานประสาทอำเภอโนนสูง
ระหว่างที่รถวิ่งมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยคนขับ นี่คือสาเหตุ
คนขับน่าจะหลับในเป็นเหตุให้เกิดรถเสียหลัก
พุ่งชนต้นไม้ข้างทางและส่งผลให้มีคนเจ็บและคนตาย
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดรวมถึงไปสอบปากคำคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องต่อไปเนี่ยนะคะ